ขับขี่รถด้วยความประมาทไม่ได้คืออยู่ดีๆเนี่ยคุณนึกถึงภาพโอเคเข้าใจมันมีปั๊มน้ำมันอยู่ซ้ายมือส่วนมากเรา ขับมาเคยไหมอยากจะเข้าแล้วมันจะเลยอะ เออแล้วคุณไม่ได้อยู่เลนซ้ายสุด ค่ะเออ อืม เลยทาง เข้า อ๋อต้องรีบชิด เลย
แล้วถ้าคุณเกิดเบี่ยงมาจากอีกเลนนึงแล้วมันมีรถมอเตอร์ไซค์ทางตรงมามันเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหอันนี้บอกยากจริงนะคุณขวัญคุณผู้ชม
คือ เขาอะก้ำกึ่งระห อ๋อ มัน เป็นจังหวะที่ อื
ว่างเลนกลางและเลนซ้าย
ตอนแรกที่ฉันดูคลิปดิฉันเข้าใจว่าเขาจะตรง
แต่คุณเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เขาก้ำกึ่งเหมือนเขาจะอยู่เลนกลางสุด
แล้วไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวคนขับกระบะสีแดงจะเปลี่ยนใจไหมก็เลยตัดสินใจเข้า ซ้าย หักซ้ายเข้าเลย
ทีนี้ความอีกอย่างหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์
จังหวะนี้นี่คุณผู้ชมช่วยกันมองคือจังหวะนั้นคือเขาคงเร็วมากจนไม่ได้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวใช่ไหม

ให้ตั้งใจจะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มนะก็ต้องเปิดเปิดไฟเลี้ยวสักระยะก่อนจะเลี้ยวอะ

ไม่แต่ว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้นะคุณว่า
คือกระบะแดงต่อให้คุณเปิดไฟเลี้ยว
แต่ความก้ำกึ่งของเลนที่คุณขับมามันลักษณะคล่อมเลน

ระหว่างเลนกลางและเลนซ้ายสุด

เพราะเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน

แต่ความมอเตอร์ไซค์ก็มาไหลทางอีกแล้วกระบะก็คร่อมเลนอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานคุณผู้ชมค่ะ

บริเวณสามแยกดอนหวายที่ถนนมิตรภาพ
เข้านครราชศรีมานะคะที่อำเภอโนนสูงนั่นแหละค่ะ
อย่างที่เห็นเลยตามคลิปวงจรปิด
แล้วประเด็นคือเกือบจังหวะที่ชนมอเตอร์ไซค
มอเตอร์ไซค์เนี่ยคนขี่เขากระเด็นหลุดออกจากรถมอเตอร์ไซค์ ครับ
จังหวะนั้นคุณถ้าเขาไม่กระเด็นหลุดออกจากมอเตอร์ไซค์
กระบะมีสิทธิ์จะทับเขาซ้ำเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นลักษณะที่ทับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วด้วย
คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปี
เป็นพนักงานโรงงานได้รับบาดเจ็บค่ะ

หลังเกิดเหตุเจ้าตัวเนี่ยยังมีสติดีอยู่
ดีที่ไม่ถูกกระบะเหยียบซ้ำไป
กู้ภัยเองไปถึงรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ตำรวจก็จะต้องไปดูกล้องวงจรปิดเหมือนที่เราเห็นเมื่อสักครู่
แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องไปพิจารณากันอีกทีว่า
ตกลงสาเหตุเนี่ยอ้าวใครผิดใครถูกอย่างไรตามกฎหมายนะคะ
แล้วน่าจะเป็นเลนทึบแล้วนะเส้นทึบแล้วด้วยนะ